นั่นก็คือพายุฤดูร้อนพัดถล่มเมื่อวาน

หลายพื้นที่เราไปตรวจสอบกันนะครับ
อุดรธานีนอกจากมีพายุลมแรงแล้ว
แล้วก็มีลูกเห็บลูกใหญ่ตกลงมาแบบนี้
เมื่อเช้าคุณคุปตนันนำเสนอภาพนี้ไปส่วนหนึ่งแล้ว

คราวนี้เอามาให้คุณผู้ชมดูอีกทีหนึ่ง
แล้วมันตกลงมาเยอะขนาดนี้เลยนะครับ
เกิดเหตุช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
พายุฝนฟ้าขนองในเขตเทศบาลตำบลนางัว

เป็นพายุฝนพัดกระหน่ำลมกระโชกแรงกว่า สามสิบ นาที
จากนั้นพายุฝนได้กลายเป็นพายุลูกเห็บ

รวมเป็นหนึ่งชั่วโมงเต็มนะครับ
ลูกเห็บมีขนาดเท่าหัวแม่มือ
ทำให้ประชาชนที่สัญจรไปมาวิ่งเลยฮะ
และแต่ละคนก็เอากล้องมือถือมาถ่ายไว้
บางคนก็เก็บมาให้ดูว่าก้อนมันใหญ่เท่านี้เลย
พายุลูกเห็บนี้ได้สร้างความเสียหายให้กับรถยนต์
แล้วก็หลังคาบ้านที่ทะลุเลยนะฮะ

ในอำเภอน้ำสมได้สั่งการให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน
เร่งสำรวจความเสียหายโดยเร่งด่วน
เพื่อหามาตรการช่วยเหลือต่อไป
ช่วงนี้เรานำเสนอข่าวลูกเห็บตกเยอะนะ

สภาพอากาศนี่สิครับน่าห่วงเนอะ
อำเภอศรีขอรภูมิ หลายพื้นที่ถึงขั้นน้ำท่วมขังเป็นบริเวณกว้างเลยนะคะ ก็ถือว่าแต่ว่าอีกหนึ่งอย่างที่ดีก็คือฝนเนี่ยไม่ตกมานานแล้ว พอฝนตกลงมา
ว่าจะปริมาณมากก็เพิ่มความชุ่มฉ่ำให้กับพื้นที่นะคะ
แต่มันมาพร้อมกับลมแรงแรงดูสิ
ขณะที่อำเภอสนมฝนตกหนักฟ้าขนอง
มีเหตุฟ้าผ่าลงบนต้นไม้กลางทุ่งนา
บ้านตาเพชรทำให้มีวัวถูกฟ้าผ่าตายไปหนึ่งตัวด้วยค่ะ
เราไปตรวจสอบที่ภาคตะวันออกกันบ้างนะครับ

พายุฤดูร้อนพัดถล่มที่ตำบลหนองขาม
เสาไฟฟ้าหักโค้นต้นไม้หักโค้นเป็นบริเวณกว้าง
โดยที่โรงเรียนวัดเนินตองต้นพญาสัตบัน
หลังคายุบเสียหายและยังหักโค้นทับอาคารเรียนพังเสียหายด้วยนะครับ
ขณะที่ถนนสายโรงกรองน้ำถนนตัดใหม่มีเสาไฟฟ้าล้มหลายต้น
ไฟฟ้าดับในพื้นที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้เร่งสำรวจความเสียหาย
และซ่อมแซมเพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าให้ประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คุณผู้ชมก็รอติดตามการพยากรอากาศจากคุณคุปตนันอีกครั้งแปดโมงกว่าๆนี้เดี๋ยวก็มาแล้วนะฮะ